ไปพี่เช้า พี่ซีป่วยเหรอ พี่ซีป่วยฮะ
เอมมี่ศรีภรรยาเอมมี่ศรีภรรยานะครับ
หายป่วยปุ๊บก็เคลียร์คิวออกมารับงานปั๊บนะฮะ
สำหรับพระเอกหนุ่มซีนะครับผมงานนี้เนี่ย
บรรดาแฟนคลับก็พากันเป็นห่วงกลัวว่าเดี๋ยวไข้จะกลับ
ใช่ แล้วก็ทำให้สุดหนักเข้าไปอีกนะครับ
ซึ่งทางด้านของหนุ่มซีก็ได้ออกมาอัปเดตกับทางรายการเราว่า
ตอนนี้เนี่ยเรื่องสุขภาพถือได้ว่าดีขึ้นกว่าเดิมมากแล้ว
แต่อาจจะมีอาการเสียงเปลี่ยนนิดหน่อย

ช่วงที่ตัวเองกำลังป่วยเนี่ยศรีภรรยา
คุณเอมี่กลิ่นประทุมก็ยังดูแลดีเวอร์
คอยอยู่ช่วยป้อนข้าวป้อนยาแบบใกล้ชิดอีกด้วย

อาการไม่สบายตอนนี้เป็นไงบ้างนักข่าวถาม
ก็ดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าเสียงยังมีแหบบ้าง

ซึ่งผมก็ได้ไปหาคุณหมอแล้ว
คุณหมอก็ลองให้แหล่ดูนะครับ

คุณหมอเองก็จัดยาให้เรียบร้อย
คาดว่าประมาณ สาม วันก็น่าจะหาย
เพราะเป็นไข้หวัดมาขึ้นนาสิกไงลอง
เพราะเป็นไข้หวัดปกติ กิ้งก่ากิ้งกืนกิ้งก่ากิ้งกืน

แล้วก็ทำให้ร่างกายก็ยังไม่หายสักที

เดี๋ยวไม่หายก็คือพักก่อน ไปงานอะไร
ไม่เป็นไรพี่พวกพี่นักข่าวนี่แหละจะเป็น
นะฮะระวังตัวไว้ด้วย เพราะเขาสัมภาษณ์อยู่

ย้อนกลับไปถามฝั่งคุณภรรยาบ้างดูแลเรายังไง

รวมถึงช่วยจัดแจงเรื่องยาเรื่องอาหารกิน

เริ่มโอเคออกมาทำงานได้แล้วก็ยิ้ม นี่ ดูเลิกขึ้นบ้านใหม่แล้วหรือยังครับ นักข่าวก็ถามต่อนะครับ ยังไม่ได้ดูเลยครับผมจริง ๆ คงไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่เรื่องทำบุญบ้านอ่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่อันนี้ผมทำ